โอ้โหข่าวนี้ก็ช็อก
จำได้ไหมครับคุณผู้ชมดอมน้ำแข็ง

ที่มีศพอยู่ท้ายรถสามศพ

แล้วหลัง จากนั้นไป เจออีก ศพนึงใช่ โอ้โห เจอที แรกสามใช่ไหมเออ เออ หนึ่ง
ในคนที่เป็นผู้ต้องหา
เป็นน้องชายของเมธีลาบานูนครับ

แล้วเขาอยู่พรรคประชาธิปัตย์แล้วนี่ กำลัง

จับกลุ่มผู้ต้องหาห้าคนประกอบไปด้วย

นายอัศรีเกะเจ๊กอ
หรือว่ายีนายอีซัน
เจ๊นาแวร์หรือปาดัง

หรือว่าอาร์ตอายุยี่สิบเจ็ดปี
คนนี้เป็นน้องชายของ
เมธีอรุณนักร้องดัง

คือในทั้งหมดนี้คุณผู้ชมมีสามคน

นายมาหามะนายอัศรี
และนายอีซันส่วนอีกสองคน

ลาบานูนแล้วก็นายนัทธวุฒิถูกแจ้งข้อหา
ร่วมกันซ่อนเร้นและอำพลางศพ

กับลูกชายของนายมาหามะหรือวัง

แล้วเรียกให้ทั้งสี่คนมาคุยกันที่บ้าน
ซึ่งอยู่ในสวนปามแต่สุดท้าย

นายอีซันจึงยิงทั้งสี่คน

จากนั้นก็ได้ให้นายเมธาวัฒน์

นายนัทวุฒิกับพวกอีกสองคน

ศพผู้ตายสามศพใส่ท้ายรถ

ที่บึงจือแร เสร็จแล้ว
ก็กลับมาขนศพอีกหนึ่งศพขึ้นรถกระบะ
เอาไปทิ้งในแม่น้ำโกลก

และจับกลุ่มคนร้ายที่ร่วมกันก่อเหตุได้ห้าคน

ในฐานะพี่ชายรู้สึกเสียใจ

ร่วมก่อเหตุในครั้งนี้ค่ะ

ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้กับน้องชาย
ขณะนี้ต้องพยายามปลอบใจแม่ด้วย

ขออภัยแทนน้องชายที่เกิดขึ้นนะครับ
เมื่อน้องชายหลงผิดไป
ก็ให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีตามกฎหมาย
เชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นบทเรียนราคาแพงของน้องชายของเขาครับ
คุณผู้ชมครับโอ้โหไม่น่าแม่นะฮะ
จริงคดีมันก็มีความเขมงเกลียวอยู่แล้ว
ปรากฏว่าผู้ต้องหาหนึ่งในนั้นเป็นน้องของคนดังระดับประเทศอีก
โอ้โหแล้วไม่รู้จะกระทบการหาเสียง ของพรรคประชาธิปัตย์หรือไม่นะเออ
เรื่องนี้เป็นข่าวเป็นข่าวใหญ่เลย